ยังอยู่ที่เรื่องของการไปรักษาอาการบาดเจ็บปวดท้องที่โรงพยาบาล
ผู้หญิงคนนึงเขาปวดท้องมาก
ก็ญาติพี่น้องก็พาไปที่โรงพยาบาล
แล้วนั่งปวดท้องอยู่แบบนั้นร้องจะเป็นใจคือทรมานมาก

แต่ญาติบอกว่าก็ปวดอย่างนั้นแต่ไม่มีหมอมารักษา
สุดท้ายมันกลายเป็นเรื่องเศร้าเพราะปวดท้องจนเสียชีวิตครับ
โอ้โหมันเป็นภาพที่ทรมานใจเหลือเกินนะ
แล้วภาพนี้นะจริงไม่ได้ตั้งใจจะถ่ายนะ
แต่แค่แบบว่าจะถ่ายเก็บไว้

ภาพสุดท้ายของน้องสาวเธอ

ไม่เข้าใจไงว่าพอไปถึงห้องฉุกเฉินแล้ว
แล้วก็มีการย้ายให้ไปอยู่เหมือนกับห้องผู้ป่วยรวม
แต่ถ้าเกิดอาการขนาดนี้ทำไมไม่มีแพทย์แบบแพทย์ อี อาร์ แพทย์ฉุกเฉิน

ก็เราไม่สบายหนักขนาดนี้เขาป่วยจะเป็นจะตาย
แล้วทำไมแพทย์เวรไปไหนอะไรแบบนี้
ก็เป็นคำถามที่ตอนนี้หลายคนกำลังตั้งคำถามกันอยู่
ซึ่งคลิปที่เห็นเนี่ยนะฮะคุณผู้ชม
พี่สาวของผู้ป่วยนะฮะเขาถ่ายเอาไว้
น้องสาวคือป๊อปอายุยี่สิบเจ็ดปีคนในภาพ
นั่งปวดท้องทุกข์ทรมานอยู่บนเตียง

อันนี้โรงพยาบาลอยู่ที่มรนองนะ
ร้องตลอดเวลาแล้วมันเป็น
หอผู้ป่วยที่เขาพักรักษาตัวอาการทั่วไปนะฮะ
แต่เธอไม่ไหวแล้วเธอปวดท้องมาก
พี่สาวก็พยายามเดินเอามันทำอะไรไม่ได้เลยเหรอ
เอาคุณหมอคุณพยาบาลอะไรยังไงแต่ไม่มีใครมาดูอาการน้องเขาเลยนะฮะ
สุดท้ายเนี่ยป๊อปเนี่ยคือคนปวดท้องเนี่ยนะฮะถูกเข้าไปที่โรงพยาบาล
คือตอนแรกเนี่ยน้องอย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมว่าเขาปวดท้องตอนตี๒
สุดท้ายเนี่ยไปที่โรงพยาบาลนะฮะคือก่อนที่เขาจะมาที่เนี่ย
แล้วมันลงไปที่ไตไปที่กล้ามเนื้อขาเริ่มอ่อนแรงแล้ว
พอถึงโรงพยาบาลก็เข้าห้องฉุกเฉินไป
พอไปถึงปวดท้องตีสองไปถึงห้องฉุกเฉินประมาณตีสาม
ก็มีการฉีดยาแก้ปวดให้แล้วหลังจากนั้นก็ส่งน้องขึ้นมาที่วอร์ดคนไข้
แล้วนอนดูอาการแต่อาการมันหนักขึ้นแบบนี้
เขาร้องทุรนทุรายด้วยความเจ็บปวดท้องมากเหลือเกิน
ระหว่างที่อยู่ในหอผู้ป่วยน้องอาการหนักขึ้นหนักขึ้น
พี่สาวก็เลยแบบเอ๊ะยังไงทำไมไม่มีหมอมาดู
ใช่ไปเรียกพยาบาลพยาบาลอันนี้ตามคำบอกเล่าคือ
พยาบาลก็ไม่สนใจแถมพูดจาไม่ดีใส่ด้วย
ใช่ค่ะแล้วเนี่ยพอเป็นแบบนี้เนี่ยกลายเป็นว่าพอถึงเช้านะ
ถึงเช้าคือแปดโมงถึงจะได้เจอหมอ
แล้วหมอก็อธิบายให้กับญาติฟังด้วยเพราะว่าญาติเองบอกว่า
อยากจะขอย้ายโรงพยาบาลจากโรงพยาบาลที่จังหวัดระนอง

หมอก็อธิบายว่าถ้าเกิดว่าคุณจะให้โรงพยาบาลส่งต่อเนี่ย
มันจะต้องมีกระบวนการนะคือไปเอ็กซาเรย์แล้วก็มีคิวต่าง
คือมันไม่ได้สามารถทำได้แบบรวดเร็ว
แต่ถ้าเกิดคนไข้อยากไปโรงพยาบาลอื่นแบบเร็ว
อันนี้คนไข้จะต้องเดินทางไปเอง

แต่ท้ายที่สุดคุณพอปรึกษากันเนี่ย
พี่สาวเลยตัดสินใจพ่อพ่อพาน้องไปโรงพยาบาลหน่อย
จังหวะที่ให้น้องมานั่งรอที่รถเข็นเพื่อให้พ่อขับรถมารับ
จังหวะนั้นน้องช็อกตายคารถที่รอพ่อ เสียชีวิตบนรถเข็น ด้วยความที่เถียงกันไปเถียงกันมาว่าจะย้ายโรงพยา
บาลด้วยความที่พยาบาลเองอะไรเองก็ทุกอย่างเข้าใจเป็นโรงพยาบาลในต่างจังหวัดเนอะมันอาจจะมีกระบวนการที่มันช้าไปหมดแต่เขาไม่ไหวแล้วไง
คำถามก็เลยเกิดขึ้นว่าทำไมถึงปล่อยให้ผู้ป่วย
หนักถึงขั้นกับช็อกเสียชีวิตคารถเข็นแบบนี้
พี่สาวก็เลยนำคลิปนี้มาร้องขอความเป็นธรรม
และขอคำตอบจากโรงพยาบาล
สาเหตุที่ขาดการดูแลจนน้องเขาเสียชีวิต
ขอคำตอบหน่อยทำไมมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้

พยาบาลก็พูดไม่ดีพูดไม่ดีเลยในการตั้งแต่แรกก่อนที่หนูจะอัดคลิปเขาแบบพูดไม่ดีกับคนไข้เลยค่ะแล้วพอมานั้นเขาก็ให้การว่าหมอไม่อยู่ ไม่ใช่หมอไม่อยู่
หมอไปรักษาคนไข้คนอื่นอยู่ ไปรักษาคนอื่น เคสที่สำคัญหนูก็เลยว่าเคสของหนูไม่สำคัญเหรอคะน้องเจ็บจะตายอยู่แล้วไม่สำคัญเหรอคะก็มีการถกเถียงกับพยาบาลด้วยค่ะตอนนั้นคือเขาสั่งให้หนูลบคลิปเขาบอกเขาพูดดีแต่หนูมีความรู้สึกเขาไม่ได้พูดดีค่ะไม่ได้พูดดีกับน้องเลย
พยาบาลคนที่พี่สาวพูดถึงคือคนที่อยู่ในคลิปเมื่อสักครู่

ถ้าได้ฟังคุณผู้ชมน่าจะตัดสินเองได้ว่าการพูดคุยมันเป็นอย่างไร
คือคนในคลิปนี้ทีนี้พี่สาวก็บอกว่าอยากจะให้พยาบาลมาขอขมาศพน้องด้วย
ทำไมถึงต้องรอให้ถึงเช้าแล้วกว่าหมอจะมา
และสุดท้ายคำถามคือไม่มีหมอเวรไม่มีใครอยู่เลยเหรอ

แต่สุดท้ายเราให้ความเป็นธรรมอยู่แล้ว
ให้ความเป็นธรรมสองฝ่ายต้องฟังทางด้านของโรงพยาบาลด้วย

สาเหตุที่ผู้ป่วยเสียชีวิต รวมทั้งสิ่งที่ครอบครัวผู้เสียชีวิตต้องการคำตอบต่างๆ การเยียวยาต่างๆ และต้อง
การคำชี้แจงทั้งหมด ฟังผอโรงพยาบาลอธิบายครับ พบว่า อาการปวดท้องเนี่ยสาเหตุเกิดจาก ลำไส้นะขาดเลือดนะก็จะปวดรุนแรงอย่างที่เห็นเลย
นะให้ยาแก้ปวดก็ดีขึ้นนิดหน่อย

เกิดจากเส้นเลือดใหญ่

มีการปริแล้วก็ฉีกขาด
เลือดก็ได้ไหลเข้าไปในเยื่อหุ้มหัวใจนะครับ

ที่เป็นถูกรัดโดยเยื่อหุ้มหัวใจ

แล้วก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ผู้ป่วยเสียชีวิต
ก็ได้อธิบายญาติไปแล้วครับ
อันนี้ก็เป็นการอธิบายการชนสูตรพลิกศพ

แต่สิ่งที่ทุกคนที่ดูข่าวนี้

ณตอนที่ป่วยตอนนั้นที่หนัก

และนี่ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้ค่ะคุณผู้ชมคือในใบมรณบัตรนะคะ

คือเลือดออกในช่องเยื่อหุ้มหัวใจ
ก็จะสอดคล้องกับทางที่โรงพยาบาลชี้แจง

มันก็เลยทำให้เลือดไหลเข้าไปที่เยื่อหุ้มหัวใจ

แต่ถามว่าโรคที่เธอเป็น

คุณหมอชี้แจงในโต๊ะแถลงด้วยนะคะบอกว่า
ปัจจัยสนับสนุนให้หลอดเลือดหัวใจปริฉีกขาด
มีผลเป็นปัจจัยสนับสนุนให้เกิดขึ้นได้เหมือนกันนะคะ
คลิปที่เราได้เห็นก็เป็นคลิปสุดท้ายของน้องจริง

แล้วก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งเคสเนอะ
เป็นหนึ่งเคสบทเรียนที่ทุกฝ่าย
ก็คือทางด้านของโรงพยาบาลต้องดูแลผู้ป่วยด้วย